เติมความแซ่บให้กับคุณผู้ชมด้วยข่าวสดร้อนของเรา
งั้นมาเติมข่าวสดข่าวแรกกันก่อนเลย

ข่าวแรกเลยเพิ่งแงะออกมาจากโรงพยาบาล แงะเลยเหรอคุณ
คุณแอนแล้วก็คุณภูริเพิ่งคลอดแล้วนะคะ
น่ารักน่าชังเลยทีเดียวนะคะสำหรับน้องริชาค่ะ

สำหรับข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าครอบครัวคนบันเทิงได้เฮต้อนรับทายาทคนแรก
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี่เองนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง
แอนอลิชากับคุณภูริฮิรัญพฤกษ์ค่ะ
หลังจากปล่อยให้คุณพ่อคุณแม่นับนิ้วรออยู่นานสองนานเลยทีเดียวค่ะ
โดยดาราสาวคนสวยตัดสินใจผ่าคลอด
เนื่องจากว่าอายุคันมันล่วงเลยมาถึงสี่สิบสัปดาห์
และกลัวว่าจะเป็นอันตรายนะถ้าเกิดว่าจะเบ่งออกมาเองนะจ๊ะ
ก็ท่ามกลางความดีใจของลุงป้าน้าอาในวงการบันเทิง
ที่โพสต์ภาพร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ
และที่เหอสุดเป็นใครไปไม่ได้นะคุณผู้ชม

บรรยายความรู้สึกที่ได้ใช้เวลาอยู่กับ
ผู้หญิงที่รักที่สุดสองคนนั่นเองค่ะ
โอ้ยหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยลูก
คุณว่าหน้าเหมือนใครเขาบอกว่าจมูกโด่งมาก

เหมือนทั้งพ่อเหมือนทั้งแม่แหละเล็กน้อยผสมผสมผสมกัน